อัปเดตเรื่องราวของครอบครัวสุขสรรค์ครอบครัวนี้กัน
พี่พีชทองเจือกับพี่เจงวิไลรักนะคะ
คู่นี้เนี่ยเขาแต่งงานกันมาเกือบยี่สิบปีแล้ว

แต่ความหวานของคู่นี้คุณดูสิยังหวานเหมือนเดิมพี่พีชก็หล่อเหมือนเดิมจริงนะคะ
ล่าสุดเลยเขาบอกว่าเปิดอกบอกตรงกับบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะ
คู่นี้เขาบอกว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยสำคัญยิ่งกับชีวิตคู่นะคะ
แล้วก็ไม่อายด้วยที่จะแนะนำให้คู่อื่นใส่ใจเรื่องนี้

เจงเขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีสุดนะ

ผู้ชายออกนอกบ้านแล้วอาจจะไม่ใช่สามีเรา
หล่อระดับพี่พีชทองเจือนะจ๊ะ
มาฟังเคล็ดลับครองใจครองเรือนและคลองกระเป๋าตังค์กันจ้า
อยู่กันมานานเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นส่วนสำคัญ
ทุกรายละเอียดสำคัญหมดแหละถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า
มีอะไรที่ทำให้ชีวิต คู่
โดยเฉพาะบางเวลาของชีวิตคู่ให้มันมี ความน่าตื่นเต้น
หล่อขนาดนี้ต้องมีสาวเข้ามาเยอะแน่นอน

ก็เห็นเยอะแต่ว่าลักษณะคือ
เราบอกตัวเองว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง
เรื่องจริงแบบชีวิตเขาอยู่ในสนามแข่ง

แฟนเราไม่มองใครมันเป็นไปไม่ได้

ต้องบัญชีของบ้านค่ะ

อันนี้ดีเพราะว่าเชื่อภรรยาแล้วมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ
อย่างนี้ดีแล้วพี่พีชให้ภรรยาเก็บเงินไม่รั่วไหลไม่หายไปไหนแน่นอน

เหมือนอยู่ในโอวาสแล้วก็ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขนะ